คุณผู้ชมครับเราเข้าไปดูภายในอาคารรัฐสภานะครับ
เพราะว่าการประชุมรัฐสภาก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
นายกรัฐมนตรีก็เข้ารัฐสภาตั้งแต่ช่วงแปดโมงกว่า
ให้สัมภาษณ์นิดเดียวบอกว่ารอฟังรอฟัง

ไปติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากอาคารรัฐสภาเกียรติกาย

ค่ะการอภิปรายรัฐสภาเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ
ในสถานการณ์ความขัดแย้งในขณะนี้นะคะ
ก็เริ่มที่จะมีความเข้มงวดค่ะเข้มข้นมากขึ้นนะคะ
ขณะที่ทันทีที่มีการเปิดให้อภิปรายนะคะ
ผู้นำฝ่ายค้านในสภาก็ได้มีการจี้ให้นายกรัฐมนตรี
แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกค่ะ
ต่อความผิดพลาดที่มีการบริหารประเทศในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ
ในการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามันวันนี้เพื่อเปิดให้มีการอภิปรายทั่วไป
โดยไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ของรัฐธรรมนูญ
ตามคำขอของรัฐบาลเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง
และรับฟังความเห็นของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรและสมาชิกวุฒิสภาค่ะ
โดยฝ่ายรัฐบาลได้เสนอสามยัตติในการอภิปรายนั่นก็คือ
ความเสี่ยงของการระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่การชุมนุม
ขวางขบวนและหยุดขบวนเสด็จในวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
และการชุมนุมผิดกฎหมายทำลายพระบรมชายลักษณ์ค่ะ
ทันทีที่เริ่มประชุมนะคะนายกรัฐมนตรีได้ลุกขึ้นชี้แจง
โดยย้ำว่าการเปิดประชุมรัฐสภาครั้งนี้
เพื่อหาทางออกให้กับประเทศในสถานการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นค่ะ
โดยเฉพาะการชุมนุมที่มีมาตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
และที่สอจะยืดเยื้อส่วนข้อเรียกร้องสามข้อของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น
นายกรัฐมนตรีย้ำว่าได้อยู่ในขั้นตอนของสภาแล้ว
และข้อเรียกร้องให้ปล่อยตัวแก่นนำทุกคนที่ถูกจับกลุ่มนั้น
สารก็ได้ทยอยปล่อยตัวแล้วหลายคนค่ะ
นายกรัฐมนตรียังกล่าวอีกนะคะว่าสิ่งที่ตนมั่นใจก็คือทุกคน
ติ รักวัฒนธรรม รักความเป็นไทย รัฐบาลมุ่งมั่นจะทำต่อไปแม้จะรู้ดีว่าทุกอย่างสถานการณ์ในขณะนี้มีความเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีค่ะ แต่ทุกอย่างต้องมีความสมดุลอย่างสร้างสรรค์
หวังว่าสองวันในช่วงเวลาที่รัฐสภาได้หารือกันนั้นนะคะ
จะได้ร่วมกันหาทางออก
และพร้อมจะรับฟังความคิดเห็นตามช่องทางของรัฐธรรมนูลค่ะ
วันนี้ผมก็หวังอย่างยิ่งว่าพวกเราจะใช้โอกาส

ท่ามกลางสภาวะการที่จะมีการหยิบยกเรื่องสำคัญหลายเรื่อง
ขึ้นมาพูดคุยกันในสังคมในสภาเราทุกคน
ในที่นี้ควรจะต้องรวบรวมสติปัญญา
ทั้งหมดที่เรามีความคิดความสามารถ

รวมทั้งเลือดรักชาติทุกหยดในตัวของพวกเรา
ร่วมกันคิดและทำในสิ่งที่สร้างสรรค์

ทำให้ประเทศเดินหน้าไปได้อย่างแข็งแรง
ยิ่งขึ้นและมั่นคงยั่งยืน
จากนั้นนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพักเพื่อไทย
ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านได้ลุกขึ้นอภิปราย
กล่าวว่าเนื้อหาสาระของยติ
มีแนวโน้มที่จะสร้างความแตกแยกร้าวฉาน

ให้ขยายไปเป็นวงกว้างทั่วประเทศ
การตั้งยัตติของรัฐบาลเช่นนี้
รังแต่จะซ้ำเติมสถานการณ์ให้บานปลาย
ไม่สามารถเป็นทางออกของสังคมได้แต่อย่างใด
และการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามันในวันนี้
มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการร่วมกันหา
หนทางในการแก้ไขวิกฤตของประเทศ
เพราะมีแนวโน้มว่าการบริหารจัดการปัญหา

จะยิ่งนำพาไปสู่สถานการณ์ที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น
ไม่ว่าจะมาจากถ้อยคำการกระทำ
และมาตรการต่างที่ออกมา
แล้วแต่เป็นการราดน้ำมันลงไปในกองเพลิง
ซึ่งถือเป็นการซ้ำเติมและยั่วยุให้สถานการณ์ต่าง
ยุ่งยากมากขึ้นไปไปฟังเสียงของนายสมพงศ์กันค่ะ
การบริหารจัดการ ปัญหาภายใต้การการนำของ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้น
จะยิ่งนำพาไปสู่สถานการณ์ที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นจากถ้อยคำ
จากการกระทำของท่านเอง
และมาตรการต่างๆที่ออกมา
ล้วนแล้วแต่เป็นการลาดน้ำมันลงในกองกองไฟ
ซึ่งถือว่าเป็นการซ้ำเติมและยั่วยุให้สถานการณ์ต่าง

การชุมนุมของนักศึกษาในช่วงเวลาที่ผ่านมา
มาสู่อำนาจสร้างรัฐธรรมนูลซึ่งเป็นกฎหมายหลักของ
ประเทศเพื่อคงไว้ซึ่งอำนาจของตนมากกว่าเป้าประสงค์ที่รัฐธรรมนูญควรจะเป็นและเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องลาออกค่ะเพราะคืออุปสรรคสำคัญที่เป็นภาระของประเทศหากนายกรัฐมนตรีลาออกจะถือเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดและความล้มเหลวทั้งปวงที่ได้กระ

ในห้องประชุมนะคะก็จะบวกเพิ่มไปไม่เกิน ยี่สิบห้า ชั่วโมง และวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มนัดหมายในการประชุมต่อไปค่ะศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีสดจากรัฐสภาค่ะ